ส่วนศิษยานุสิตของครูบาบุญชุ่มเชิญทางนี้ครับ
ท่านออกจากถ้ำมาแล้วเมื่อวานนี้หลังจากครบการบำเพ็ญสัจจะบารมีสามปีสามเดือนสามวัน
โอ้โห ศิษยานุสิตเป็นสามหมื่นคนได้
ตั้งแถวสองข้างทางรอรับครูบาบุญชุ่มครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะอาจจะเป็นช่วงจังหวะเดียว
ครูบาบุญชุ่มนั่งราชรสออกมาจากถ้ำเมืองแก๊สประเทศเมียนมา
หลังจากครบการปฏิบัติธรรมบำเพ็ญสัจจะบารมีอยู่ในถ้ำเป็นเวลานานสามปีสามเดือนสามวัน
โดยขบวนราชรถนะครับเคลื่อนมุ่งหน้าไปยังจุดที่มีพระสงฆ์เกจิอาจารย์มาทำพิธีปลงผม
ตลอดสองฝั่งข้างทางครับศิษยานุสิตรวมทั้งชาวไทยใหญ่ชาวเมียนมาชาวไทย
รวมแล้วเขาบอกกว่าสามหมื่นคน มารอรับท่านและทันทีที่ราชรถเคลื่อนผ่านทุกคนต่าง
ยกมือกราบไหว้แล้วเปล่งเสียงสาธุสาธุครับ ดังตลอดทางแบบนี้ครับขบวนราชรถ
จนมาถึงสถานที่ทำพิธีปลงผมที่เกาะน้ำรูนั้นแหล่
โดยในโลกออนไลน์นะครับคุณผู้ชมฮะ เผยแพร่ภาพครูบาบุญชุ่มหลังทำพิธีปรงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างไรก็ตามครับมีรายงานว่าปีใหม่ที่จะถึงนี้ ถ้าหากด่านพรมแดนสะพานหนึ่ง
แม่สายท่าขี้เหล็กเนี่ยนะเนี่ยนะถ้าเขาเปิดให้คนข้ามอย่างเป็นทางการนะโอ้โหเป็นข่าวดีของชาวเชียงรายครับ
ครูบาบุญชุ่มท่านจะเดินทางมาโปรดญาติโยม ที่อำเภอแม่สายที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับคุณผู้ชมครับ
ต้องรอนะฮะแล้วขอให้ด่านพรมแดนสะพานหนึ่งแม่สายท่าขี้เหล็กเนี่ยเปิดด้วย ครับ ค่ะ นะคะ